มีคุณแม่คนหนึ่งร้องขอความช่วยเหลือไปยังมูลนิธิปวีนานะครับ
บอกว่าสามีเนี่ยนะคือเป็นอดีตสามีแล้วล่ะ
ขอเลิกไปแล้วสามีติดยาบ้านะครับ
ทีนี้ก็พยายามจะขอคืนดีกับเธอเธอก็ไม่ยอมนะฮะ
สุดท้ายส่งคลิปมาให้ดู
เป็นคลิปที่ใช้มีดเนี่ยถือมีดยาวหนึ่งฟุต
ขู่อยู่กับลูกนะขู่ว่าจะฆ่าลูก
ส่งมาให้เธอดูเนี่ยไปดูนะฮะ
นี่เป็นคลิปที่ผู้ก่อเหตุนะฮะซึ่งเป็นพ่อของเด็กเนี่ยนะฮะ
อุ้มลูกน้อยนะคนเล็กอายุสิบเอ็ดเดือนอยู่บนแขน
อีกคนนึงเป็นลูกชายคนโตอายุสิบขวบนั่งอยู่ข้าง
แต่ว่าผู้ชายคนนี้เนี่ยนะฮะ ถือมีดทำครัวขึ้นมาโชว์ในคลิปด้วย
นะครับ แล้วก็ส่งคลิปนี้ไปให้ภรรยาดู

ภรรยานี่อยู่กรุงเทพนะฮะส่วนสามีเนี่ยอดีตสามีอยู่นครนายก
นี่หลักฐานที่ส่งคลิปมาให้ดู แล้วแม่ของเด็กก็เลยไปร้องขอความช่วยเหลือกับ
มูลนิธิปวีนาหงษกุลเพื่อเด็กและสตรี ยังมีแชทด้วยนะฮะที่ส่งข้อความไปในกลุ่มครอบครัวนะ
นี่บอกเดี๋ยวจะเลวให้ดูนี่เห็นไหมฮะ ว่าเป็นยังไง แล้วก็มีข้อความบอกเขากับลูกเนี่ย
หลับไปพร้อมกันบอกขอโทษนี่นะคือแม่ของเด็กบอกอย่างนี้มันขู่กันชัด
ขู่ว่าจะฆ่าลูกชัดนะเห็นแล้วก็เป็นห่วงลูกสองคนเลยเอาหลักฐานทั้งหมด
ไปพบคุณปวีนาหงษกุล นะเพื่อขอความช่วยเหลือบอกว่าคนก่อเหตุชื่อนายอำพล
เป็นอดีตสามีของเธอ เคยอยู่ด้วยกันแล้วก็มีลูกกันสองคนตอนนี้เลิกกันแล้ว
แยกกันอยู่แล้วนะเธอเนี่ยอยู่ที่กรุงเทพก่อนหน้านี้อยู่ที่นครนายกกันนั่นแหละ
พอแยกกันเธอก็มาอยู่กรุงเทพพาลูกมาด้วยนะ จนกระทั่งเมื่อยี่สิบแปดตุลาคม
อดีตสามีเนี่ยมาที่ กรุงเทพ แล้วมาขอลูกสองคนกลับไปอยู่ด้วยที่นครนายก สร้างเวลาเหรอ ค่ะ
พอมาสามสิบตุลาคมส่งคลิปมาให้ดูส่งข้อความมาให้อย่างที่เห็น ซึ่งเธอเชื่อว่า
สิ่งที่อดีตสามีส่งมาเนี่ยแล้วก็ส่งข้อความมาด้วยทั้งคลิปทั้งข้อความเนี่ย
ต้องการข่มขู่ อยากจะให้เธอกลับไปอยู่ด้วยแต่เธอยืนยันว่ายังไงเธอก็ไม่กลับไป
เพราะว่าตอนที่อยู่ด้วยกันเนี่ยเธอถูกทำร้ายตลอด
อะไรหรอกเขาไม่ทำหรอกมั้งลูกเขาแท้นะถ้าเขาทำเขาก็ไม่ได้
หลังจากที่ได้รับทราบเรื่องราวนะครับ
คุณปวีนาก็ประสานไปยัง
ภูมิกับการสพมนครนายกนะครับพันธมตเอกธนงศักดิ์คำมาศ
แล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องด้วยนะฮะ จากนั้นก็พาแม่ของเด็ก ไปเลยนะฮะ
ญาติพี่น้องก็ไปกันเลยนะครับไปที่บ้านของนายอำพล
พ่อที่อยู่กับลูกสองคนนะครับไปถึงพบว่านายอำพลเนี่ย
กำลังนั่งเสพยาอยู่เลยนะฮะ ในบ้านหลังนี้นี่ฮะ
เอะอะโวยวายลูกสองคนก็อยู่ที่บ้าน ตำรวจไปตรวจค้นในบ้านเนี่ย
พบยาบ้าสองเม็ดอุปกรณ์เสพยาเสพติดด้วย นี่คือนายอำพลเนี่ยเขาก็สารภาพว่าตัวเองเนี่ยเสพยาบ้า
เสพยาบ้าด้วยสูบกัญชาด้วยนี่แต่ระหว่างที่เจ้าหน้าที่มาแล้วแม่ของเด็กก็มานะฮะ
อดีตภรรยาของนายอำพลเนี่ยนายอำพลนี่ตะโกนต่อว่าด่าทอนะ
บอกว่านี่ส่งเงินไปให้ใช้นะแล้วกลายเป็นว่าเอาตำรวจมาจับเขาได้ยังไง
เพราะว่าไม่มีเงินสักบาทผมฝากเขาวันละห้าร้อยเขาไม่เหลือตังค์ สักบาทเลยเขาเอาไปให้พี่น้องเขาหมด เอาตรงนี้เลย นี่ เอา เอาญาติมาด้วยสักคน เอาญาติ เอาญาติมาด้วยสักคนหน่อย ญาติมาคนหนึ่งหน่อยครับ ญาติมาดูญาติมาคนหนึ่ง มึงทำกับกูอย่างนี้ได้ไง ไหน ไหนตรงไหน ญาติญาติมาหนึ่งคน ตรงไหนครับตรงที่ผมนั่งอยู่นะครับ สูบ กัญชาอยู่ครับ ยาบ้า ก็สูบ ชาซอยอยู่ ผมไม่หนี มีของไหมมี ยาไหมมี ยาบ้า แล้ว ยาบ้ามีไหม
ที่เขาเป็นห่วงคือลูกสองคนไง
ก็อยู่กับพ่อแล้วพ่อโอ้โหเสพยาบ้าอย่างนี้ดูดกัญชาอย่างนี้
จะให้เขารู้สึกว่าคุณจะทำอะไร

ญาติบอกว่าสิ่งที่อำพลทำเนี่ย ก็น่าจะต้องการขู่ภรรยาให้กลับ
มาอยู่ด้วย คงไม่ได้ตั้งใจจะทำร้ายลูกหรอกนะแต่ตัวนายอำพล
ก็มีพฤติกรรมเสพยาบ้าอยู่แล้วแล้วก็ยอมรับว่าชอบทำร้าย
ภรรยาตอนที่เขาอยู่ด้วย ญาติญาติบอกเคยเข้าไปเตือนนะเข้าไปเตือน
ก็ถูกนายอำพลด่า ตอนนี้เขาก็ดีใจกันนะที่ตำรวจเนี่ยมาคุมตัว
นายอำพลไปดำเนินคดี อยากให้บำบัดให้หายจากยาเสพติดสักที
ตำรวจก็นำตัวไปตรวจร่างกายตามขั้นตอนนะครับ พบสารเสพติด
ในร่างกายจริงนะฮะซึ่งหลักฐานก็มีอยู่แล้วนะเขาก็ยอมรับ
เขาเสพยาบ้านะครับก็ถูกแจ้งข้อหาเรื่องการเสพยาเสพติด
แล้วก็ครอบครองยาเสพติดไป ส่วนเด็กทั้งสองคนตอนนี้คุณแม่
ก็รับไปอยู่ด้วยแล้ว ค่ะ อืมมันแย่มากแล้วจริงๆปัญหายาเสพติดนะคะ